วอเล็กบอลหญิงเจ็ดเซียนนะครับ
ที่รัศมีแขมาร่วมสร้างสีสันโดยแต่งตัวเหมือนทางเฟการาย
ตำนานนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติบราซิล
ซึ่งเฟการายได้แชร์คลิปวิดีโอที่รัศมีแข
แต่งตัวเหมือนกับเธอลงสนามผ่านทางสตอรี่ในไอจีส่วนตัว

มีใครได้ดูบ้างหรือเปล่านะครับ
ต่อมารัศมีแขได้ส่งข้อความทางไอจีไปหาทางเฟการาย
โดยชี้แจงถึงการแต่งกายแล้วก็บอกว่า

การรับรู้นะครับว่าเจตนาของเธอเนี่ย

ไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดในการติแต่อย่างใดนะครับ